ดูความเคลื่อนไหวของนักเตะจากอสัมชันธนบุรีกันหน่อยนะครับ
ล่าสุดนั้นพวกเขานั้นเดินทางไปที่อังกฤษเพื่อไปประลองแข้งแล้วก็ฝึกทักษะฟุตบอลนะครับ
ติดตามรายงานได้จากคุณชนะเดชพิรัตนมงคลครับ
ด้านหลังของผมครับน้องเยาวชนจากโรงเรียนอสัมชันธนบุรี
ซึ่งจะมีการซ้อมทั้งหมด ห้า วันวันนี้ลงซ้อมเป็นวันแรกครับ
โดยก่อนลงสนามนะครับน้องนักฟุตบอลจากโรงเรียนอสัมชันธนบุรี
ที่นำทีมมาโดย ยายาตูเร่ไซโก อเกวโร ดาวิดซิลบา เควินเดบรุน และกาเอลกริชี
ที่เดินทางมาแจกลายเซ็นพบปะพูดคุยแบบเป็นกันเองเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ
ได้ให้คำแนะนำฝึกสอนเทคนิคต่างอย่างใกล้ชิด
โดยวันนี้ได้เน้นในเรื่องของการหาพื้นที่รับส่งบอลและเพลสซิ่ง
ตามข่าวสารความเคลื่อนไหวจากอังกฤษได้จากคุณชนะในทุกช่วงข่าวนะครับ